ว่าเป็นควันหลงจากเทศกาลประเพณียี่เป็งก็ว่าได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อนักท่องเที่ยวจำนวนมากนี่เขาก็ไปเชียงใหม่กันอากาศเริ่มเย็นนะฮะ ค่ะ
นี่หลายคนไปก็โอ้โหถ่ายทอดความรู้สึกผ่านโซเชียลมาว่าโอ้โหอากาศหนาวแล้วนะครับ
แล้วก็ประดับประดาษไฟสวยมากด้วย
ที่วัดพันตานะพันเตาขออภัยวัดพันเตาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาก็มีการจัดแต่งไฟนะครับสวยงามมากเลยทีเดียว
แต่ปรากฏว่าเป็นประเด็นดราม่าระหว่างนักท่องเที่ยวกับเจ้าหน้าที่วัดว่า
เอ๊ะทำไมอยู่ปิดประตูไม่ให้คนนอกเข้า
แล้วคนในเนี่ยเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยยังถ่ายภาพแชะแชะแชะแชะได้อย่างมีเวลาอิสระเลยทีเดียว
หรือนี่จะเป็นการรับเหมาให้กรุ๊ปทัวร์มาลง และรับเงินจากกรุ๊ปทัวร์หรือเปล่า

ชาวเน็ตนี่ก็โอ้โหคิดกันไปต่างนานานะครับ
ฉะนั้นเรื่องราวนี้เราต้องไปสืบสอบกันหน่อยว่ามันเป็นอย่างไรล่ะครับ
กลายเป็นดราม่าร้อนฉ่าทีเดียวหลังสมาชิกเว็บไซต์พันทิป
ก็ไปโพสต์กระทู้นะครับ บอกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
กรณีที่วัดพันเตาจังหวัดเชียงใหม่ปิดวัด
เพื่อให้กลุ่มทัวร์เหมาให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปในวัดได้
โอ้โห นี่ตั้งกระทู้ซะยาวเหยียดเป็นชื่อหนังสือเลยที
เป็นอะไรนะ เป็นเหมือนบทความเลยทีเดียว

ก็อ้างว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ทางวัดได้ทำการปิดประตูวัด
เพื่อให้กลุ่มทัวร์กลุ่มหนึ่งเข้าไปถ่ายรูปภายในวัด
โดยที่ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
และเขายังอ้างต่อด้วยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยได้แก้ตัว
โดยระบุว่าทางวัดกำลังถ่ายทำกิจกรรมของวัด
อ้าวกิจกรรมของวัดและมันไม่ใช่กิจกรรมของคนทั่วไปได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะฮะ ค่ะ
แน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวนี้โจหัวมาอย่างนี้
หาเรื่องกันแน่นอนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ขณะที่บางส่วนเนี่ยระบุว่าอาจเกิดความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าล่ะ
ล่าสุดค่ะท่านพระครูบุญญากรวิโรจน์นะคะ เจ้าอาวาสวัดพันเตาจังหวัดเชียงใหม่
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยทางวัดได้ทำการปิดประตูไม่ให้ญาติโยมเข้ามา
เพื่อเตรียมจัดสถานที่งานยี่เป็ง
แต่ขณะที่ทำการปิดวัดก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่งยังคงเหลืออยู่ในวัด
ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะคะ ประกอบกับมีทีมงานช่างภาพของวัดเนี่ยคอยเก็บภาพรวมอยู่ด้วย
เพราะที่ผ่านมาทางวัดไม่เคยมีภาพเป็นของตนเองเลย
มีเพียงภาพถ่ายจากญาติโยม แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีกลุ่มทัวร์พิเศษและเรียกเก็บเงินแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ได้เรียกเก็บเงินนะเพียงแต่ว่าเขาปิดประตูแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ไล่คนในออกแล้วว่าง่าย
ยังคงตกค้างอยู่คือเข้าไปก่อนห้าโมงปิดห้าโมงปุ๊บก็ออกไม่ทันก็เลยตามเลย
เจ้าอาวาสให้ข้อมูลว่าเตรียมการจัดสถานที่งานยี่เป็ง
โดยเจ้าวาดก็ระบุเพิ่มเติมอีกนะฮะว่าพร้อมยอมรับในความผิดพลาดที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ว่าจะมีการปิดวัดเพื่อจะตัดเตรียมสถานที่

จึงอยากฝากขอโทษญาติโยมทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ